วดมองไม่เห็นมา สามสิบแปด ปีแล้วค่ะ นี่คือทวดของหนูชื่อหัดค่ะ อายุ แปดสิบหก ปีค่ะ
เป็นโรคไตระยะที่สี่ค่ะ อยากซื้อมุ้งใหม่ค่ะ เพราะว่ายุงมันเข้าไปแล้วก็ไปกัดเขามองไม่เห็นก็ตบไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีวันหนึ่งค่ะ หนูก็แอบได้ยินพ่อกับแม่คุยกันค่ะ
พ่อบอกว่าแม่เรามีหนี้อยู่หกหมื่น
ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูต้องช่วยเก็บเงินช่วยพ่อใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
เก็บมาปีหนึ่งได้มาพันหนึ่งค่ะ
อยากได้เงินรางวัลไปซื้อมุ้งให้ทวดค่ะ
แล้วก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบด้วยค่ะ

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย
ในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนทั่วประเทศเลยนะครับแน่นอนที่สุดเปิดไทยรัฐทีวีขึ้นมาช่องสามสิบสองนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
นะครับคุณผู้ชมจะได้พบกับรายการดี
ที่เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรของ
ที่ไม่ยอมจำนวนต่อชะตากรรม
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

สู้กันมานานสู้กันจนเป็นที่รู้จักกันไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะครับ
และตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงพิเศษของเรานะครับ
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋วครับ
ถึงจะเป็นรุ่นจิ๋วแต่ว่าคุณภาพความกระตันยูนั้นครับแก้วจริงค่ะ
ร้องครบสิบเพลงในรายการของเราเมื่อไหร่ก็รับทันที
หนึ่งล้านบาทครับ
นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราค่ะคุณผู้ชม
บอกได้เลยค่ะว่าแต่ละคนเขาก็มีเรื่องราวนะคะ
มาถ่ายทอดให้พวกเราได้รับรู้กันว่า

เมื่อเกิดมาแล้วควรสู้ให้สุดใจตั้งแต่ลืมตาค่ะ
นักสู้ชีวิตคนล่าสุดที่กำลังจะมานี้ค่ะ
เธอมากับคำที่ว่ากระตันยูรู้คุณและบอกคุณพ่อคุณแม่เสมอว่า
ไม่ต้องห่วงนะคะไว้ใจหนูได้ค่ะ
โตเมื่อไหร่มีแรงเมื่อไหร่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มที่เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปพบกับภาพชีวิตของเธอกันเลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพรรษา นามสกุลหล่อทอง ชื่อเล่นชื่อใบเตย อายุ สิบ ปี
อยู่ป ห้า มาจากโรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์ เขากบวิวรสุขวิทยา มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ที่บ้านหนูอยู่กันสี่คนค่ะ ย่าอายุ หกสิบแปด ปีค่ะ พ่ออายุ สี่สิบ ปี แล้วก็แม่อายุ สี่สิบเอ็ด ค่ะ
แล้วก็หนูค่ะ แล้วก็มีทวดอีกสองคนค่ะ เขาไม่ยอมมาอยู่กับหนูค่ะ เขาไปอยู่ที่บรรพตค่ะ
พ่อกับแม่หนูทำหลายอาชีพมากเลยค่ะ ไม่ว่าพ่อกับแม่จะทำอาชีพอะไรหนูก็ช่วยตลอดเลยค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เวลาพ่อกับแม่หนูขายทองพับค่ะ หนูก็จะช่วยพ่อแม่ขายค่ะ
พอเวลาพ่อกับแม่หนูขายของโอท็อปค่ะ หนูก็ช่วยหยิบไปวางขายให้ค่ะ พอเวลาพ่อกับแม่ทำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็อาหารตามสั่งขายค่ะ หนูก็จะช่วยมาเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าค่ะ
ผมชื่อว่าเป็นพ่อของน้องใบเตยครับใบเตยเป็นคนขยันครับไม่เกี่ยงเรื่องงานเลยครับบอกให้ใช้ทำอะไรก็ทำหมดทุกอย่างครับ
เรียนก็ได้ที่หนึ่งครับเก่ง

หนูคิดว่าครอบครัวของหนูมีฐานะพอมีพอกินค่ะ
เพราะว่าครอบครัวของหนูทำหลายอาชีพค่ะแล้วก็ทำงานเยอะมากค่ะ
ก็มีวันหนึ่งค่ะ ตอนที่หนูอายุเจ็ดขวบ
พออาบน้ำเสร็จหนูก็เดินผ่านหน้าห้องพ่อกับแม่ค่ะ
หนูก็แอบได้ยินพ่อกับแม่คุยกันค่ะ
พ่อบอกว่าแม่เรามีหนี้อยู่หกหมื่น
พ่อกุ้มใจเพราะว่าไม่มีเงินไปใช้หนี้นอกระบบค่ะ
พอได้ยินก็รู้สึกพ่อแม่เป็นหนี้แล้วทำไมไม่บอกเราเลย
เราจะได้ช่วยทำงานเยอะกว่านี้ค่ะ
ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูต้องช่วยเก็บเงิน ช่วยพ่อใช้หนี้ให้ได้ค่ะ
เริ่มจากการเก็บเงินจากที่ไปโรงเรียนค่ะ
หยอดกระปุกทุกวันวันละห้าบาทสิบบาทค่ะ
เก็บมาปีหนึ่งได้มาพันหนึ่งค่ะ
เยอะมากค่ะหนูคิดว่าน่าจะช่วยแบ่งเบาภาระให้อีกแรงหนึ่งค่ะ
ประทับใจน้องใบเตยครั้งหนึ่งครับ
พอผมไม่มีตังค์เนี่ยผมไปขอยืมเขา
ที่เขาเก็บหอมรอมริบมาเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยหนึ่งพันบาทครับ
ลูกบอกพ่อไม่เอาแล้วก็คือให้พ่อไปเลยครับ
ก็ตื้นตันใจครับที่ลูกช่วยช่วยเก็บหอมรอมริบช่วยเราครับ
พ่อรักลูกมากเลยครับให้ขยันอย่างนี้ตลอดไปนะครับ
หนูจะใช้หนี้ให้พ่อให้ได้นะคะไว้ใจหนูนะคะครับ
ภูมิใจค่ะ ช่วยพ่อแม่มาได้นิดนึงค่ะ
อยากได้เงินรางวัลไปซื้อเสื้อผ้าให้ทวดแล้วก็ซื้อมุ้งให้ทวดค่ะ
แล้วก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบด้วยค่ะ
นี่คือ ความมุ่งมั่นนะคะ
ความมุ่งมั่นจากใจเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่มีให้กับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ครอบครัวของเธอรวมถึงคุณทวดด้วยนะคะ

ก็คนเรานะครับแหมนานจะได้เห็นว่าอยู่กันถึงเจนเนอเรชั่นถึงเหรนกันได้

แสดงว่าจะต้องมีเคล็ดลับอะไรเดี๋ยวเราต้องไปถามซะหน่อยว่าทำไมแหมอายุยืนจังเลย

แต่ตอนนี้นะครับมาพบกับนักสู้ชีวิตของเรากันเลยนะครับ
น้องใบเตยครับเด็กหญิงตัวจิ๋วขยันการงานขอตั้งปณิธานใช้หนี้ให้พ่อเชิญครับ

สวัสดีครับ นี่เห็น สวัสดีค่ะใบเตย
เส้นตรงกลางนี้นะยืนตรงกลางนี้เลยนะครับ
ดูในภาพชีวิตเหมือนจะโตแล้วแต่พอมาเจอตัวจริงตัวนิดเดียวเอง

มากับพ่อแม่ย่าแล้วก็พี่ชายค่ะ ค่ะ
สวัสดีด้านล่างด้วยนะคะทั้งสี่ท่านนะคะ
พ่อ วาวแม่ตูนย่าสง่าแล้วก็พี่ชายพี่เติ้ ลนะ คะสวัสดีนะคะ สวัสดีครับ พี่ ชาย

นอกจากมีอาการที่สายตามองไม่เห็นแล้วมีอาการอะไรอีกคะทั่วเศร้า
ทวดเซาเขาเดินไม่ค่อยได้ค่ะ ต้องถัดเอาค่ะ

เพราะว่าขาเขาอ่อนแรงค่ะ
เวลาใบเตยไปหาทวดเขาบ่นอะไรให้ใบเตยฟังบ้างคะ
เขาบอกว่า เนี่ยใครเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะ นวดให้หน่อยสิ
เหรอ อันนั้นคือทวดฝั่งผู้ชายนะทวดเซานะแล้วเราก็มีทวดฝั่งผู้หญิงนั่นคือทวดหัด

ทวดหัดอายุ แปดสิบหก ปีค่ะ
ก็อายุเยอะแล้วท่านเป็นอะไรบ้างคะใบเตย
ทวดหัดเป็นโรคไตระยะที่สี่แล้วก็เป็นความดันค่ะ
เป็นภาวะโรคของผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เนื่องจากร่างกายของเราเสื่อมถอยนะคุณป่าเนาะ

ใบเตยทวดอยู่กับสองคนใบเตยห่วงอะไรทวดมากที่สุด
ว่าทวดเขาจะเป็นอะไรค่ะแล้วหนูอยู่ไกลก็ไม่ค่อยเห็นทวดค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ดูแลกันเนื่องด้วยระยะทาง

ทำไมถึงรักทวดมาก
ทวดเหมือนที่ทวดรักพวกเราค่ะ
ทำไมถึงมีน้ำตาเวลาพูดถึงว่าทวดรักพวกเราลูก
ก็เป็นห่วงทวดค่ะ

กลัวทวดเขาจะเป็นอะไรตอนที่เราไม่อยู่อะค่ะ
นั่นก็คือความเป็นห่วงความกลัวมันเกิดขึ้นจากความรักที่ใบเตยมีให้กับทวด
ถ้าทวดดูอยู่ใบเตยอยากบอกอะไรกับทวด
ทวดคะหนูจะหาเงินมาช่วยทวด ทวดเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ รักทวดมากนะคะ
น่ารักมากเลย
น่ารักจริง นะครับ แล้วสำหรับ น้องใบเตยนี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีก็จัดงานเลี้ยง
เราก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานเพราะว่าเป็นหนึ่งในรายการของไทยรัฐทีวี
นะครับก็เลยได้คัดเลือก ครับ เราคัดไปสองคน
เตยไปกับพี่อะไรวันนั้น พี่บอสซึ่งเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วคนแรก พี่บอสค่ะ
ในรายการของเราพี่บอสขึ้นไปร้องเป็นคนแรกเสียงพอมากเลยเนอะ ค่ะ
แล้วตอนใบเตยขึ้นไปล่ะคะตื่นเต้นไหม ไม่ค่อยค่ะ
แล้วพอใบเตยร้องเพลงปุ๊บคนปรบมือให้ใบเตยเต็มไปหมดเลย
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างลูก มีกำลังใจค่ะ แล้วกำลังใจที่ดีก็คือโอ้โห
นอกจากเสียงปรบมือแล้ว ต้องขอบคุณนะคะคือแฟนแล้วก็
ทั้งหลายที่มาดูวันนั้นนะคะก็คนเป็นหมื่นนะคะคุณผู้ชม
ก็ติ๊บก็หลั่งไหลมาเทมานะคะ เยอะแยะทีเดียวเบ็ดเสร็จแล้ววันนั้น
ได้ไปเท่าไหร่คะใบเตย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทนะครับคุณอัน
เป็นน้ำใจนะครับค่ะแล้วยังไงได้ก้อนนี้แล้วเอาไปทำอะไรครับ
อย่างแรกเลยค่ะเอาไปซื้อของให้ทวดค่ะ ซื้อมุ้งแล้วก็ซื้อหมอน
ซื้อเสื้อผ้าใหม่ค่ะ อ่าได้มุ้งแล้ว เอาไปกางให้ทวดยัง
กลางแล้วค่ะ แล้วทวดว่าไงอะกลิ่นมุ้งใหม่เลยทวดมองไม่เห็นแต่กลิ่นอะ
คนเราต้องได้กลิ่นใหม่ทวดว่าไงมั่ง ทวดก็ยิ้มแล้วค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอบใจนะ นี่ซื้ออะไรไปมั่งซื้อมุ้งหลังใหม่
ซื้อหมอน เสื้อผ้า ของกินด้วย ซื้อเสื้อผ้า แล้วก็ซื้อของกิน
ทวดชอบกินอะไรคะ เออพี่เป๊กก็ชอบปลาร้าปลาช่อนนี่เนาะ ปลาร้าค่ะ
ทิศเทืองอะแถวนั้นต้องทิศเทือง อร่อย ทิศเทือง
แล้วก็ทีมงานของเราแอบสืบทราบมาว่า ด้วยความดีใจนะครับ
ที่เหรนนะฮะเหรนซื้อเสื้อผ้ามาให้ทวดนี่ไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยใช่ไหม
เขาไม่ยอมซักเสื้อผ้าเลยค่ะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าตัวที่ซื้อมาให้ค่ะ
ใส่ตลอดเวลา โหเหมือนนอนกอดใบเตยอยู่เลยนะทั้งมุ้งทั้งหมอนทั้งเสื้อผ้า
พ่อหลังจากวันนั้นก็ไปซื้อมุ้งซื้ออะไรเสร็จไปบ้านทวด บรรยากาศที่บ้านตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ ยิ้ม กว้างมีความ สุข ครับผม ดีใจกันทั้งบ้านเลยครับ ครับ เขา เขายังถามว่าอ้าวไปอัดรายการมาแล้วเหรอนะครับ
ว่าไม่ได้ไปอัดรายการวันนั้นพอดีไทยรัฐเขาเลือกทีมงานเขาเลือกไปให้น้องไปร้องเพลง ก็ได้ทิปมาอะไรเงี้ยครับ เขาบริจาคมา ครับเขาก็เลยบอกว่า ค่ะ ค่ะ แค่ sample นะฮะ
โอ้โหดีใจมากทำไมคนเข้าใจดีจังอะไรอย่างนี้ครับ ค่ะ
ต้องชื่นชมค่ะแฟนของไทยรัฐนี่ใจดีจริง ครับ
นะก็เห็นมีความสุขแล้วณปัจจุบัน
ทวดก็ได้มุ้งแล้วได้เสื้อผ้าแล้ว

ความห่วงก็บรรเทาเบาบางลง
เดี๋ยวทีนี้เราจะเข้าสู่เกมการแข่งขันกันก่อน
นะคะก่อนจะไปถึงเรื่องในครอบครัวของคุณพ่อว่าวคุณแม่ตูน
คุณย่าสง่าแล้วก็น้องเติ้ลแล้วก็ใบเตยที่อยู่ตรงนี้นะคะ
จริงแล้วนะครับน้องใบเตยมาเป็นนักสู้ชีวิตในวันนี้เนี่ย
ก็เรื่องของทวดก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
สำหรับครอบครัวแล้วก็ยังมีภาระมีปัญหาที่จะต้องช่วยเหลือกันอยู่

เอาละครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาถามกันก่อนเลย
น้องใบเตยนะครับมารายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ

ใบเตยจะเอาเงินหกหมื่นไปทำอะไรบ้างคะ
ไปใช้หนี้ค่ะ แล้วก็ซ่อมพื้นไม้กระดานให้ทวดค่ะ
จุดประสงค์นี้ทวดเป็นหัวใจหลักของใบเตยเลยจริง

ร้องเพลงสี่เพลงเท่านั้นเอง
พร้อมกับตัวช่วยอีกสามตัวช่วยนะครับ
มาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลยนะครับ
เพลงแรกนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
อยากจะบอกใบเตยว่าเพลงแรกของใบเตยเนี่ย
เป็นเพลงโปรดของคุณป่านุ่มเขาเลยนะ

เพราะว่า พ่อบอกว่า เพลงนี้ค่ะ
เข้ากับร่องเสียงของหนูค่ะแล้วก็หนูชอบเพลงนี้ด้วยค่ะ
ถ้าเข้ากับร่องเสียงเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน

แต่ก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกนะครับ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
และสำหรับเพลงนี้ใบเตยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ

ถ้าพร้อมก็มาถึงเพลงที่หนึ่ง

สู้ค่ะ
ดินเจ้าเอ๋ยพ่อเคยอยู่ไกลมา
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ยามเมื่อเขาร้างไปไกลใจก็ยังนึกวันวันนี่อีกสักกี่วันถึง มา
ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาคืนมามา
บอกเขาเธอดินขาข้าคอย
อภัย เถิดดิน ได้แนบซบไอกลิ่น
ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็พลอย
อุ่นจากรักที่ฝังรอย อุ่นน้อยน้อยประทับใจ
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอ ลาจาก
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือนคงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้ให้จม
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต